เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีกลุ่มมิจฉาชีพ

พอเข้าเสร็จปุ๊บก็ต้องเข้ามาวิ่งต่อ

เป็นการใช้อำนาจรัฐในการในทางมิชอบ

รัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่ก็อย่าไปรับเงินเขา

ถ้าข้าราชการคนไหนทำตามหน้าที่เขาก็จะ

ปัญหาต่างๆก็จะไม่มาชนรัฐมนตรี
แต่ถ้ารัฐมนตรีไปรับเงินในการแต่งตั้งโยกย้าย

จ่ายให้กับคนใกล้ชิดของรัฐมนตรี

เป็นบางกระทรวงเป็นบางกระทรวง

ติดสินบนเนี่ยเขาจะไม่มาทำงานให้เรานะ
เพราะว่ารัฐมนตรีก็จะสั่งเขาไม่ได้

ถูกป่ะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเลือก ครับ

อย่าเลือกคนที่เขาเอาตังค์มาให้รัฐมนตรี
เป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะเป็นแบบเอ่อลัก
ชอบพอกันอะไรกันเคยอยู่ด้วยกันเคยทำงานมันไม่

รู้ไงว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหน

พอเขาไม่รู้จักเขาก็ต้องใช้วิธีการใช้เงิน

ก็ ลงทุนกับการเลือกตั้ง

คือเราอาจจะเป็นได้แค่แป๊บเดียว

ข้าราชการคนนั้น เขาจะ

เพราะเราได้ส่งเสริมคนเลว

คนเลวเป็นใหญ่วันๆก็ต้องมาถอนทุนคืนใช่ไหม

ข้าราชการเอาคนที่เขาทำงานมาทำงานเนี่ย

ซึ่งก็อยากเตือนไปยังรัฐมนตรีหลายคนด้วยกัน
ที่กำลังเข้าข่าย
เพราะฉะนั้นให้ให้เลือกคนที่โอเค
อย่าเลือกคนที่มีมลทินมัวหมอง
อย่าเลือกคนที่เอาเวลาราชการไปตีกอล์ฟ
ที่นครนายกมั้ง
กว่าจะเลิกก็สี่ทุ่มใช่ป่ะต้องไปเตรียมงาน
ก็ใช้ระเบียบเขาเรียกว่าระเบียบ การจัดสวัสดิการของข้าราชการถูก
เป็นช่องว่าง แต่เผอิญว่าเขาให้อนุญาตให้จัดสวัสดิการ
แต่ไม่ได้จัดจันทร์ถึงศุกร์ เพราะในระเบียบไม่ได้เขียนไว้
แต่อันนี้จะจัดวันศุกร์พอจัดวันศุกร์ปุ๊บ
มันก็ไปรบกวนเวลาการทำงานปกติใช่ป่ะ แต่ปรากฏว่า เขาก็ไปตีกันเป็นเป็นกิจวัตรประจำวัน ทุกวันศุกร์ ครับ
ผมไม่ทราบว่าของกระทรวงอุตสาหกรรมหรือเปล่านะ แต่เขาไปตีกันบ่อยมากเลย ทุกวันศุกร์
แล้วก็ผมก็เรียนไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมไปแล้ว
ท่านสุริยะ ก็บอกให้ไปตั้งกรรมการสอบวินัยได้แล้ว เพราะว่า ผมเห็นว่าวันนั้นเห็นจำไม่ผิด
น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองมีนามั้งยี่สิบสองมีนานะศุกร์ที่ยี่สิบสองมีนา เห็นข้าราชการคนดังกล่าวก็ชี้แจงว่าได้ลาราชการแล้ว
แต่ปรากฏว่ามีภาพว่ามีรถราชการเนี่ยไปรับแล้วลงมาที่สนามกอล์ฟ
ลงมาที่สนามกอล์ฟ เพราะโดยปกติลาราชการแล้วจะมานั่งรถราชการไม่ได้
มันจะขัดกันใช่ป่ะ มันขัดกัน พอมาอีกวันหนึ่งก็เป็นข้าราชการกลุ่มเดิมๆ
กลุ่มเดิมๆก็ใช้วิธีการเดียวกัน แล้วผมก็เช็คว่าอ้าวตกลงลาราชการยังก็ไม่ได้ลา
คือถ้าคุณลา คุณก็ไม่มีสิทธิ์ใช้รถราชการใช่ป่ะ
แต่นี่รถจักรยานไปรับคุณมาตีกอล์ฟ มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหม มันก็ไม่ถูกต้อง ซึ่ง ครับ อืม
ซึ่งผมมองว่าท่านสุริยะแกนิ่งเกินไป ควรที่จะต้องดำเนินการ ต้องดำเนินการ
อย่าไปคำนึงถึงว่าจะไม่มีข้าราชการที่ดีไว้ใช้งาน
ผมเชื่อว่าข้าราชการที่ต้องการเจริญเติบโตยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่ต้องใช้เงินวิ่งเต้น เขาต้องการมาทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรม
ส่วนที่สำคัญคืออุตสาหกรรมจังหวัดที่มีหน้าที่ตรวจสอบสอดส่องดูแลโรงงานกำจัดขยะ
ปล่อยปละละเลย แล้วก็ มีบางกลุ่มไปรับเงิน โรงงานอุตสาหกรรม
เพื่อปล่อยปละละเลยในการร้องเรียนของพี่น้องประชาชนไม่ยอมแก้ไข
มันกลายเป็นวัฒนธรรมอะพอร้องเรียนเสร็จปุ๊บก็ก็เอาตังค์ไปยัดข้าราชการประจำ
แต่ไม่ยอมไปแก้ไขปรับปรุงให้โรงงานตัวเองดีขึ้น
จะได้ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ประชาชนเขาเขาเขาดำรงชีวิตอยู่
อย่างเช่น ที่โรงงานอุตสาหกรรมไอโรงงานกำจัดขยะ ทั้งขยะปกติขยะไม่ปกติที่สระบุรีอย่างเงี้ยเป็นต้นที่ไอที่อบตไอที่อะไรตำบลห้วยแห้ง
ซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่ ก็ยังไม่ยอมแก้ไข
ผมมองว่า ท่านสุริยะควรที่จะ ไปดูแลไปแก้ไข
ตรงจุดนี้ในฐานะเจ้ากระทรวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้เวลาราชการ
เพราะว่าเรื่องนี้ ศาลฎีกาแผนกคดีไอไอศาลฎีกา ของไอศาลคดีไอศาลดีไอศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบก็จำคุกไปแล้วห้าปีด้วยกัน
ถ้ายังไงก็ต้องตั้งกรรมการสอบวินัย ทั้งทางแพ่งและทางอาญา
เพราะถ้าทางถ้ายังดึงดันอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันมีปัญหาแน่ๆ
ซึ่งผมวันพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยจะลงนาม ไปยังนายกรัฐมนตรีไปยังปปช.
จะลงนามประมาณมันอีกสองวัน อ่า ยื่นอ่าทำหนังสือเป็นทางราชการในนามพรรค
ให้ตั้งกรรมการสอบวินัยคนที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่ามันจะเป็นเยี่ยงอย่างไม่ดี

ไม่ต้องหาใครมาคุยกับผม ไม่ต้องมาล็อบบี้

แล้วก็ไม่ต้องมามาล็อบบี้ผมเพราะว่ามันเสียเวลาเปล่า
ผมก็แค่ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น

เขาเรียกว่าลดรายลดรายจ่ายก่อนของทุกภาคส่วนก่อน
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำนักธุรกิจ เกษตรกรลด
ลดรายจ่ายก่อนแล้วก็เพิ่มรายได้

หลังจากนั้นเนี่ยมีความให้ทุกคนเขามีความพอเพียง
รัฐสวัสดิการสามารถจัดได้ทุกระบบ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าการศึกษา
การทำงานที่สอดรับเรียนจบแล้วมีงานทำ
แล้วก็เหมาะเงินเดือน หมื่นห้าพัน

เงินเดือนมีหมื่นห้ามีรายจ่ายห้าพัน
เขาก็อยู่ได้เหลือหมื่นหนึ่งใช่ไหม
เกษตรกรข้าว แปดพัน

ตันละ สี่พัน เขายังอยู่ได้ไม่ใช่
ต้นทุน แปดพัน ขายได้ หกพันห้าร้อย

เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงก็ได้
ที่ทำให้ประชาชนทุกภาคส่วน
มีความสมดุลในรายรับรายจ่าย

เมื่อเขามีความสมดุลในรับรายรับรายจ่าย
แล้วปัจจัยพื้นฐานรัฐเป็นคนดูแลดีๆ

ทั้งนอกระบบในระบบให้อยู่ในระบบทั้งหมด
ประเทศไทยก็จะมีการจัดงบประมาณแบบเกินดุล
ถ้าเกินดุลเนี่ยสามารถเอาเงินมาแจกประชาชนได้เลย

กฎหมายปปชกฎหมายต่างๆเนี่ยคนก็จะไม่ทำผิด
เพราะพี่ ผมเชื่อว่าเชื่อมั่นว่าไม่มีใครอยากทำผิด อ่าไม่มีใครอยากทำผิด
อย่างเช่นข้าราชการคนนี้ไม่ดี

ปรากฏว่าสื่อมวลชนเองก็ไปรับเงินในการที่จะปิดข่าว
อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าสื่อมวลชนก็มีความจำเป็นของครอบครัวเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ทุกภาคส่วนทุกอาชีพ

แล้วก็มีความพอพอดีมีความพอเพียงแล้วรัด
เป็นคนจัดสวัสดิการหลักๆให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนเนี่ย
ความสุจริตของแต่ละสาขาสาขาอาชีพก็จะจะมีอยู่
คนที่จะทำผิดก็ไม่อยากทำผิด เพราะทำผิดก็ไม่เกิดประโยชน์
อย่างเช่นคนรวยแล้วก็ทุจริต
เราทุจริตแล้วก็ถูกลงโทษประหารชีวิตอย่างเงี้ย

เพราะใน concept พี่ก็คือทุกคนไม่อยากไม่มีใครอยากเป็นคนทุจริตหรอก
ถ้าครอบครัวไม่จำเป็น
ต้องรอสมัยไหนครับ ต้องรออาจารย์เต้ เป็นนายก มันมัน
มันต้องค่อยๆทำต้องค่อยช่วยช่วยกัน
ผมทำคนเดียวก็คงไม่ได้ต้องร่วมมือกันทั้งสภา
ต้องร่วมมือกันทั้งฝ่ายบริหาร

ห้ามรับเงินคนที่วิ่งเต้น
ในการขึ้นเป็นอธิบดีปลัดกระทรวง
แล้วก็บอกว่าให้พวกเขาทำงานตามหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่
เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน

อย่างน้อยเนี่ยความเป็นข้าราชการเนี่ย
เดิมทีอาจจะทำงานให้ประชาชนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เขาอาจจะทำได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้

ซึ่งข้าราชการระดับสูงส่วนใหญ่เนี่ย

ซึ่งพลเอกประยุทธ์และคอรมอเนี่ยเขา

โอเคครับ มีประเด็นอีกไหมพี่ป๊อก

ตัวไหนที่ทำได้แล้วก็ บีบแต่เราก็ โอเคครับ

ได้ครับเห็นบอกว่าที่จะมีเลือกตั้ง

พรรคไทยศิวิไลคิดว่าจะได้คะแนนเพิ่มไหมหรือ ก็ถ้า

หุ้นสื่อฝ่ายรัฐบาลโดนไปสามสิบเอ็ดคนใช่ป่ะ

คน สี่สิบอ่าน่า
ประมาณ สี่สิบเอ็ด คนเนี่ยหายไป เก้า คน

ก็จะเหลือประมาณ สามสิบสอง คนใช่ไหม

ลงพื้นที่ไม่ต้องลงพื้นที่เยอะ
เพราะว่าพรรคก็ทำผลงานอยู่แล้วใช่ป่ะ
พี่น้องประชาชนเชื่อใจเชื่อมั่นว่า
เราได้คะแนนเสียงเพิ่มเราก็จะทำประโยชน์ได้มากกว่านี้
เราก็อาจจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสองที่นั่งด้วยกัน

ฝ่ายค้านที่โดนอีกประมาณ สามสิบ คนเหมือนกัน

เพราะต้องการได้สสเพิ่มขึ้น

ใช้ คนเดิมใช้ คนเดิมได้เลือกตั้งซ่อมได้ยี่สิบเขต

สองที่นั่ง แล้วพี่มาร์กยังอยู่